น็อตวรริศเฟื่องอารมณ์จะพาไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยกันที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า

เมนูเส้นคลุกซอสเผ็ดร้อนของชาวจีนเสฉวน
เมนูจากเส้นอุด้งชามร้อนที่รับประทานกันในฤดูหนาวของชาวญี่ปุ่น
ติดตามได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า